หลายเดือนที่ผ่านมาพี่กบค่ะหลังจากที่เราเกิดอุบัติเหตุ
อะไรคือเรื่องที่พี่กบทุกข์ใจมากที่สุด
ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ ช่วยแม่ไม่ได้
แขนก็ยังไม่หายอยากหายวันไหนก็ไม่หาย
ทุกข์ใจในร่างกายเองก็พอแล้ว ยังมาทุกข์ใจเรื่องของแม่

เขามาให้แม่เอาไปขายฝากให้เขาว่าสามเดือนเขาสิมาไถ่ให้

แม่นี่จะโดนไล่ออกจากบ้านตัวเองแล้วนะ

อันนั้นแล้วแต่กรรมแต่เวรแนวใดล่ะ มันจำเป็นแล้ว
แล้วเขารู้ไหมครับว่าแม่จะไม่มีที่อยู่แล้วเนี่ย

Max Blue Power นวัตกรรมเปลี่ยนโลก กติกาการแข่งขัน ผู้เข้าแข่งขันจะต้องร้องเพลงให้ถูกต้องทุกคำในแต่ละเพลง
เพื่อจะพิชิตเงินรางวัลตามลำดับขั้น
สูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
โดยผู้เข้าแข่งขันมีสิทธิ์ใช้ตัวช่วยสามในหกแผ่นป้าย

ตัวช่วยหลังแผ่นป้ายได้แก่

เปลี่ยนเพลงเพลงเก่งของคุณ

ร้องได้ให้ล้าน
ลูกคุณสุดสุด

ที่เป็นกำลังใจเป็นแรงผลักดันให้กับ
นักสู้ชีวิตที่ยังมีไฟอยู่ทั่วประเทศเลยนะครับ
พบกับเราได้ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ สิบแปดนาฬิกา
ช่องสามสิบสองแห่งนี้กับรายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่ง ลูกทุ่งสู้ชีวิต
คู่นี้นะครับอยู่กับเรามาวันนี้เป็นครั้งที่สาม
เป็นวันที่สามแล้วนะครับกับหญิงซึ่งแม้ร่างกายจะถูกไฟไหม้

และเช่นเดิมเลยนะคะ พี่กบก็มาพร้อมกับกำลังใจมาพร้อมกับหัวใจนะคะ
ขอต้อนรับคุณแม่ของพี่กบด้วยนะคะสวัสดีนะคะ

แล้ว ก็ลูกพี่ลูกน้องอีกหนึ่งท่านนะคะสวัสดี ด้วย นะคะ ก็มีคุณ แม่แล้วก็ยังมีญาติหนึ่ง ท่านนะครับ
ก็ถ้าติดตามรายการของเรามาตลอดก็คงจะทราบคุณกบอยู่กับเราวันนี้เป็นครั้งที่สาม
เธอร้องผ่านไปแล้วทั้งหมดสามเพลงนะครับ
หลายท่านก็คงทราบดีว่าเธอประสบอุบัติเหตุโดนไฟจากเตาแก๊สแก๊สรั่วออกมานะครับ
ก็ไหม้ไปถึงระดับที่เรียกว่าหกสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ของร่างกายทั้งหมด
แต่ก็รอดมาได้แต่กว่าจะรอดมาถึงจุดนี้นะคะ
ในระยะเวลาหกเจ็ดเดือนที่ผ่านมาก็เต็มไปด้วยความทุกข์ทรมาน
ไม่ว่าจะเคลียร์เรื่องปอดเรื่องการล้างแผลแผลติดเชื้อ
แล้วก็ร่างกายที่เส้นไม่เหลืออยู่เลยนะคุณผู้ชม
กลายเป็นคนไม่มีความยืดหยุ่นของกล้ามเนื้อค่ะ
เดินก็ลำบากใช้กิจวัตรประจำวันก็ลำบาก

ด้วยความเจ็บปวดบ้างทุลักทุเลบ้างมีน้ำตาบ้าง
ด้วยหัวใจอันสวยงามของเธอ
คุณกบครับ เคยมีคนเขาบอกว่า
จะต้องได้รับความเจริญรุ่งเรือง ทุกคน

แต่ว่าทำไมเราเป็นแบบนี้

เพราะเราทำดีมาตลอดกับแม่

คำเล็กคำน้อยไม่เคยให้แม่เสียใจ
ทำไมถึงมีเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นกับเรา
คือทั้งหมู่บ้านนี้ก็ทราบดีว่าคุณกบเนี่ยดูแลคุณแม่มาโดยตลอด ค่ะ

เราเป็นคนที่สองมีพี่สาวมีน้องอีกสามคน

หรือ ว่า เขา ก็ไม่ได้มีอะไรนะแต่ว่าเขาไม่ค่อยสนใจ
วันแม่ก็ไม่มีใครโทรมาสักคน

เขาคงกลัวเราขอตังค์เขาหรือเปล่าไม่รู้

สมมุติว่าวันนี้พี่น้องอีกสี่คนเนี่ยเขาดูรายการอยู่
คุณกบอยากจะบอกอะไรเขาบ้าง
อยากจะให้เขากลับมาดูแม่บ้าง
ถึงไม่มาดูก็โทรหาแกบ้าง

เว้นจากว่าแม่เอาเบอร์คนอื่นโทรไปพวกมันถึงจะรับ
แต่ตอนนี้ก็ไม่รับแล้วก็รู้แล้ว

คิดกันเราก็ไม่รู้นะคะความจำเป็นของแต่ละคนไม่เหมือนกันเนาะ
ทีนี้ถ้าคิดแบบในแง่ร้ายหน่อยคือเป็นไปได้ไหมคะพี่กบว่าเขา จะไม่อยากติดต่อกับพี่กบแล้ว

ค่ะ มันไม่ใช่เป็นคนเดียวไปทั้งสี่คน

มีครอบครัวอยู่คนเดียวเพราะพี่สาว นอกนั้นก็ ไปของเขาเรื่อยๆ
ต้องถามคุณแม่ค่ะคุณแม่ คุณแม่เสียใจไหมคะ

คือเวลาโทรไปแล้วเขากลัวเราจะไปขอตังค์หรือเปล่า
ไม่รู้แต่ไม่เคยขอ
แล้วเวลาโทรไปคุณแม่โทรไปคุยอะไรอะคะ

ก็มันนานก็คิดถึงเขา แต่เขาคงไม่คิดถึงเราหรอกเขาไม่เขาไม่รับ
ช่างมันเถอะไม่มีเขาเราก็อยู่ได้
หลายเดือนที่ผ่านมาพี่กบค่ะหลังจากที่เราเกิดอุบัติเหตุ
อะไรคือเรื่องที่พี่กบทุกข์ใจมากที่สุด
ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ ช่วยแม่ไม่ได้
แขนก็ยังไม่หายอยากหายวันไหนก็ไม่หาย
ทุกข์ใจในร่างกายตัวเองก็พอแล้ว

อย่างก่อนนี้มีแต่เราทำให้เขา

เราก็มองไม่เต็มตาสงสารเขาก็สงสาร
บางทีอยากได้อะไรอยากจะหยิบจะฉวยก็ฉวยไม่ได้

รอให้แม่มาเอาให้แม่ก็อยู่ตรงนู้นก็จะใช้ก็เกรงใจเขา
คำว่าแม่เนอะจะเรียกแม่หยิบอันนั้นให้หน่อย

นอกจากเขามานั่งใกล้แม่เอาให้แน่

กบมีความหวังไหมว่าจะกลับมาเดินได้คล่องกว่านี้

เพราะว่าเนี่ยเอ็นร้อยหวายเราเนี่ยมันยึดมันดึงลง

มันตึงเป็นอันเดียวกันไปหมด

ตรงนี้ตรงขานี่คือเซ็ตตัวหมดแล้ว

ต้องใช้เวลาให้มันคืนตัวเอา

ไม่แน่ใจเพราะหมอบอกโอกาสน้อย

โอกาสจะมาสร้างเหมือนเด็กเป็นไปไม่ได้
มีหวังไหมคะ ไม่มีหวังค่ะ
กบคะคนไม่มีหวังจะอยู่ได้ยังไง
ไม่มีหวังตรงนั้นพอไปได้ถึงใจเขา

มือ จ้ะเพราะว่าเราต้องช่วยเหลือตัวเองใช่ไหม

ให้มันหายเร็วก็คือต้องกายภาพ
แต่ตอนนี้มันทำไม่ได้เพราะว่าแผลมันยังเป็นอยู่

ก็ต้องรอให้แผลหายก่อน
พี่กบคะ เดิมทีเนี่ย
พี่ไม่ได้เกิดมาเป็นแบบนี้มาตั้งแต่แรก

ให้เรารู้สึกตัวขอให้เราไปได้มาได้นิดนึงก็ดีใจ

แต่มันหนักพอเรามารู้สึกตัวอีกทีเรากำไม่ได้แล้ว
มันกำไม่ได้ มันหนักที่มือเรา

แล้วเหยียดอีกก็ย่องก็แย่งได้

กว่านี้มากค่ะ ก็ขึ้นมานี่ได้แค่นี้
เขาบอกยกขาดิไม่ได้กระดิก

ก็เลยกว่าจะฝ่าฟันตรงนั้นมาได้เลย
ลืมลืมเรื่องความ

ช่วยเหลือตัวเองได้ไม่เป็นภาระของแม่

ก็โอเคแล้วค่ะขอแค่นั้นค่ะ

เดินไม่ได้เหมือนเราขึ้นมาพี่กบ

ลำบากเลยนะเพราะแม่เองก็หลายโรค
แล้วโรคที่เอ่ยมาแต่ละอย่างก็เป็นโรค
โหดทั้งนั้นเลยพี่กบขา
ถ้าวันนั้นเป็นอย่างนั้นจริง
ลูกที่แสนกระตันยูคนนี้
แต่ช่วยแม่ได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วย

จบแล้วค่ะเป็นพยาบาลอยู่ที่ระยอง

เพิ่งเริ่มทำงาน ลูกสาวเป็นหนี้เพราะเรา ค่ะเพิ่งเพิ่งจบมา
กบค่ะที่ลูกเป็นหนี้ทั้งหมดเลยเนี่ย

หนี้ที่กู้มาทั้งหมดเพราะพี่กบหมดเลยเหรอ?
ค่ะก็มาซื้อเสาซื้อเหล็กซื้อหลังคา

แต่เขาก็เต็มใจช่วยเราเขาบอกแม่ต้องต้องทำไว้
เราค่อยขอให้มีหลังคา
แล้วเวลาลูกโทรมาเครียดโดนทวงหนี้พี่กบปอบลูกว่าไงคะ
เขาเป็นผู้หญิงที่ขี้อายไงโทรบ่อยก็จะร้องไห้เขาไม่กล้าตอบ

เรามีความหวังกับเงินตรงนั้น ค่ะมีความหวังอยู่
แต่ก็ยังลิบหลี ลิบหลีเพราะว่าว่าหมอหมอที่ระยองเซ็นให้เราว่า

อย่างนี้ชั่วคราวไหมคะเนี่ย โอ้ย
มันไม่ชั่วคราวแล้วเขาไม่ได้เห็นร่างกายเราไงคนลงเซ็น
เขาดูแต่ในหนังสือตอนที่เรารักษาอยู่ตั้งสี่เดือน
ทีนี้ในส่วนของเงินประกันเป็นเรื่องของความลิบหลีแล้ว
ทีนี้มาพูดถึงด้านสว่างกันบ้างวันนี้ไม่ลิบหลีค่ะในรายการของเราค่ะ
เพราะว่าตอนนี้พี่กบมีแล้วสี่หมื่น

คุณป่าคะก้าวต่อไปนี้สำคัญนะคุณป่าเนอะ
เพลงไปแล้วคุณกบ บอกกับเราว่า ต้องการหนึ่งแสนบาท หกเพลง
วันนี้เป็นครั้งที่สามได้เจอกันมาขึ้นที่เพลงที่สี่

เพลงที่สี่ครับเพลงนี้มีมูลค่าหกหมื่นบาท
ถ้าทุกท่านพร้อมอินโทรเพลงที่สี่มาครับ

เกิดอะไรขึ้นคะ คัน

เคยได้ยินไหม อืม พอเคยได้ยินบ้างไหมคะ ได้ยินค่ะ
แต่มันไม่แม่นเท่าไหร่ กลับไปกลับมา ครับคล้ายครับครา
ค่ะเคยร้องไหมครับเพลงนี้ ร้องค่ะ เคยร้อง แต่ก็ไม่แม่น
ไม่แน่ใจ ไม่แม่น ค่ะ ไม่แม่นไม่ แน่ใจ ไม่เหมือนสามเพลงที่ผ่าน มา
ตัวช่วยมีทั้งหมดหกแผ่นเลือกได้สามแผ่นเปิดไปเรื่อยเลย
ถ้าเปิดแผ่นแรกแล้วมันยังช่วยไม่ได้ก็เปิดอีกเปิดอีก
จนครบสามแผ่น แต่ตอนนี้ตัดสินใจก่อน ฟังอินโทรไปแล้วนะครับ
สำหรับเพลงที่สี่มูลค่าหกหมื่นบาท คุณกบ จะสู้หรือจะหยุดครับ
สู้หรือหยุดครับ สู้ครับ สู้ค่ะ
ทั้งหมดหกแผ่นป้ายเลือกได้สามแผ่นป้าย
จะใช้หรือไม่ใช้ครับ

ถอดใจสามารถเปิดได้อีกแล้วเอาตัวช่วยเนี่ยมารวมกันได้
เลือกให้ดี อีซูซู ดีแม็กซ์ หนึ่งจุดเก้า
ดี ดี ไอ Blue Power แผ่นที่หนึ่งถึงแผ่นที่หกนะครับ
คุณกบครับ แผ่นไหนครับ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
มาถึงเพลงที่สี่ เพลงนี้มีมูลค่า หกหมื่น บาทครับ สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่สี่เพลง มาครับ
บ
ขาดโอกาสเรียนเพราะจนเป็นคนเลื่อนลอย

มั่นใจอ้ายเป็นคนดี ยามเจ็บยามช้ำชีวิ
น้องมีอายคอยดึงไว้ เป็นพี่ยามท้
เป็นพ่อยามน้องหวั่นไหว ยามป่วยเฝ้าดูแลใจ
อ้ายคือผู้ให้เรื่อยมา
บูชา อ้ายเป็นพ่อพระในใจ
เชื่อไหม เชื่อใจอายทุกเวลา
ด้อยโอกาสเรียน ได้รักจากอ้ายแทนค่า
ขอบคุณสวรรค์เมตตา ประทานอ้ายมายาใจ
ได้หากับอาย
เหมือนใจได้ปริญญา น้องอยู่ยืนสู้ชีวา
เพราะว่าอายพูดทางไว้ จับมือประคอง
ขอร้องอย่าได้เปลี่ยนไป อ้ายคือปริญญาใจ
น้องจึงยิ้มได้วันนี้
ร้องได้ให้ล้าน ลูกทุ่งสู้ชีวิต